มามันสะใจกันเลยดีกว่ากับมวยคู่ที่ สอง กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ Welcome.
To ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ ไปกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงิน
นี้มาจากอำเภอปรานบุรีนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับชก
มาแล้ว เจ็ดสิบสี่ ไฟต์ชนะ สี่สิบหก ไฟต์เสม
อ สอง ไฟต์และแพ้ ยี่สิบหก ไฟต์ครับ Fighting out of the blue corner from ประจวบคีรีขันธ์ province and his
Record สี่สิบหก win ยี่สิบหก.
Losses and two draw. Let's hear it for อุดมเล็ก นุปราณบุรี เรามาดูมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะครับ
คนนี้นะครับชกมาแล้ว เจ็ดสิบสอง ไฟต์ชนะ สี่สิบสี่ ไฟต์
เสมอหนึ่งไฟล์และแพ้ ยี่สิบเจ็ด ไฟล์ครับ
ต่อจากแรดคอร์เนอร์จากน้องคลายพวินส์
และเขามีประโยชน์๔๔วิน

ต้อนรับ
เพชรฆาต ช.ชนาธิป

แม่ต้องบอกว่าคือความมันรูปแบบใหม่ครับ
สะใจผู้ชมถูกใจคอมวยพันแท้จริงครับ
กับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์แบบ ห้า ยก

สำหรับทางด้านป๊อปอายสมศักดิ์ก่อสร้าง
ส่วนกิ่งเพชรยอพญายุงถึงแม้ว่าจะแพ้

บาท นี่แหละครับเป็นผลตอบแทนของมวยที่ชกกันมันและก็สนุกครับ

ทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินครับ

นายสุรสิทธิ์กลิ่นเกษรครับ
จากอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขันธ์

จากค่ายมวยนุปราณบุรี

ชนาทิพย์ครับนายเทพนครชัยคำจันทร์

สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร

จากค่ายมวยชอชนาทิพย์ที่พัทยาชนบุรีครับ
อ่าแล้วคนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับอุดมเล็กนกปราณบุรี
คือร้อยตำรวจเอกต่อยศสิทธิวงศ์นะครับ
หรือว่าผู้กองต่อรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองชะอำ

มุมแดงมีคุณหมูครับ
ขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางด้าน เพชรชฆาตครับ

เอาละครับ
ได้ป่ะ
รูปร่างสูงยาวได้ลอยกว่าแต่บางครับ
มวยเข่ากับมวยแข้งหนักอย่างทางด้านอุดมเล็กครับต้องติดตามครับ
จังหวะฝีมือดีครับแล้วก็อาวุธหนักครับธนาอุดมเล็ก
มาแล้วครับศอกของธนาเพชรฆาต มาครับ

อุดมเล็กนั้นเป็นมวยที่จับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีครับ
ก็สร้างจังหวะให้กับตัวเองได้ดีโดยเฉพาะหมัด แล้วก็ศอกนะครับ
เพชรฆาตนั้นเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งครับ
เก่าพอตัวเลยครับในวัย ยี่สิบเก้า ปีครับสำหรับทางด้านอุดมเล็ก
ตบด้วยฮุกขวาครับ
ล่างก่อนเลยครับอุดมเล็ก
ขยับมา ตัดล่างทิ้งลงไปครับแม่นี่แหละครับความเก่าของทางด้านอุดมเล็กครับ
โอ้เหมือนง่ายนะครับ
เล่นงานบริเวณเหนือหัวเข่าทางด้านซ้าย
ล้มลงไปสองครั้งติดติดแบบนี้ไม่ดีครับ
พยายามจะเดินเสียบขวาคมเล็ก

หัวด้วยแข้งขวา พยายามจะขยับเข้าหาแล้วครับ
เพชรฆาต ศอกซ้ายสลับ อุดมเล็กนั้นเป็นมวยที่ ต่อยหมัดได้คม เอาละครับเล่นงานบริเวณเหนือหัวเข่าทางด้านขวาของเพชรฆาตแหละครับอุดมเล็ก ครับพยายามจะจิ้มด้วยหมัดขวาคืนครับอุดมเล็กเลือกเลยครับ ลาก ซ้าย โอ้ย
ลับขวาครับแกตอดไปเรื่อยครับ ระวังล่างแล้วโดนบนระวังบนแล้วโดนล่างเลยครับ

นี่ครับเร็วกว่าครับทางด้านอุดมเล็ก
มัดนี่จังหวะต่อยแกดีเหลือเกินครับ เอาละครับ
แข้งขวาของเพชรฆาตเริ่ม สร้างเกมให้กับตัวเองได้แล้วครับ ว่า
ค่อยๆครับขยับเข้ามาถีบยันแม่หมดยกที่หนึ่งซะก่อนครับพักกันครู่เดียวครับ
กลับมาติดตามกันต่อครับก็ย้ำกันอีกครั้งครับแจ้งเรื่องรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ทั้งวันเสาร์และอาทิตย์นี้มาให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็น
จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงเย็นครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
แล้วก็จบมวยแล้วครับมาให้กำลังใจกับนักฟุตซอลกันต่อครับ
อุดมเล็กตีเหน็บเข้าไปบริเวณหน้าขาครับ
พยายามจะเล่นงานบริเวณเหนือหัวเข่าทางด้านขวาของเพชรฆาตอาแล้วครับ
นี่ครับจังหวะเตะสูงแกช้อนล่างเลยครับอุดมเล็ก
โอ้โหนี่ครับเตะขวามาเกี่ยวแล้วตัดล่างทันทีครับ
ลูกอย่างนี้นี่ต้องเก๋าจริงเลยครับดูครับ พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนเลยครับ
อาศัยลูกยาวครับแทงขวาเตะขวาครับนี่ครับเกี่ยว

ลุกขึ้นมาเร็วครับไม่นับครับ

โอ้โหมาแต่ละดอกแต่ละทีของอุดมเล็กดูครับ

เดี๋ยวดูครับมวยเข่าจะแรงไปหรือเปล่า

ระวังหมัดนี่เจอศอกระวังศอกนี่เจอเจาะล่างเลยครับ
ก่อในได้อุดมเล็กล็อกและเจาะเข้าไปครับปู
เข่าครับ เอาเลยครับมีอาการแล้วครับ
ทางด้านเพชรฆาตกัดด้วยศอกขวาครับ

พยายามจะลุยพยายามจะปิดเกมให้ได้ครับ

มั่นอกมั่นใจครับทางด้านอุดมเล็ก
โอ้โหแกดีใจสุดพลังจริงครับ
โอ้โหแล้วก็เป็นอุดมเล็กนุปรานบุรีครับ
เอาชนะน็อกทางด้านเพชรฆาต
ชชนาทิพย์ไปในยกที่สอง
โอ้โหตอดมาตั้งแต่ยกแรกครับ

เข้าบริเวณหน้าขาเหนือหัวเข่าทางด้านขวาครับ

แกตีเจ็บแกเตะเจ็บเหลือเกินครับ
จิกลงไปเลยนะครับเข่า
ดูครับ นี่ครับโอ้โห

เจาะอุ้ยแม่จะแทงครับ
ยัดเข้าไปเต็มหน้าขาแบบนี้ครับ
มีอาการอยู่แล้วนี่ยืนไม่ไหวเลยครับ

ทางด้านอุดมเล็กนุปานบุรีครับ

ส่งตรงขึ้นไปลุ้นรางวัลบนเวทีครับ
ไปลุ้นรางวัลกันดีกว่าว่าจะแตกหรือไม่ Let's check it out. Find the prize. สนับสนุนโดย สอง นิตยสารมวยชั้นนำของวงการ รู้ลึกรู้จริง รู้เรื่องแชมป์ทุกเวที อ่านนิตยสารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์ วิเคราะห์ทุกประเด็นวงการมวย ดูมวยตู้ต้องอ่านมวยตู้ วางแผนทุกวันอังคารสนับสนุนโดย สอง นิตยสารมวยชั้นนำของวงการ รู้ลึกรู้จริง รู้เรื่องแชมป์ทุกเวที
อ่านนิตยสารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์ วิเคราะห์ทุกประเด็นวงการมวย ดูมวยตู้ต้องอ่าน
สารแชมป์นิตยสารมวยตู้ Ladies and gentlemen, after two rounds of action, we have a winner by way of technical knockout is Blue Corner อุดมเล็ก นุปราณบุรี คุณผู้ชมครับ
เพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อกับ
รายการ มวยไทยไฟเตอร์ ไทยรัฐ